คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
อี พี นี้อาจจะเป็น อี พี หนึ่งที่หลายๆคนเคยเป็น เคยปักอกปักใจกับใครบางคนจนไม่สามารถเปิดใจให้ใครคนอื่นได้ไหมคะ
แต่บังเอิญว่าเจ้าของคำถามวันนี้เนี่ยเขารอคอยความรักครั้งนี้จากคนคนนี้สิบปีแล้วค่ะ
อันนี้บอกว่าสวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะหนูชื่อพิมพ์พิมพ์ฟังพี่อ้อยมานานได้ข้อคิดจากพี่อ้อยเยอะเลย
ไม่เคยคิดว่าในชีวิตจะต้องมีเรื่องราวมาปรึกษาพี่อ้อย แต่วันนี้ก็มาถึงจนได้
หลายๆคนค่ะมักจะเริ่มต้นประโยคแบบนี้แหละนะคะไม่เคยคิดเหมือนกันว่าเราจะได้มาเจอกันต้องมานั่งคุยกันถึงปัญหาความรัก
ก็ไม่เป็นไรค่ะอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้เอาเป็นว่าถ้ามีปัญหาอะไรขอบคุณในความไว้วางใจ
ที่เลือกพี่อ้อยให้รับฟังความอ่อนแอของน้องแล้วกันนะคะ
อายุสามสิบห้าปีเป็นสาวโสดไม่เคยคบใครจริงจังจะมีบ้างที่มีคนเข้ามาคุยแต่ก็ไม่คิดจะตกลงปลงใจกับใคร
สาเหตุที่น้องพิมพ์ไม่คบใครมีเหตุผลค่ะพี่เป็นเพราะว่าพิมพ์หลงรักคนคนหนึ่งมานานถึงสิบปีแล้ว
ระยะเวลาไม่น้อยนะคะ คนคนนั้นเป็นรุ่นพี่ที่พิมรู้จักจากการทำงานที่แรก เขาอายุมากกว่าพิมห้าปี
ตอนทำงานด้วยกันเราอยู่ทีมเดียวกันพี่เขาทำงานเก่งมากค่ะคอยสอนงานคอยให้คำปรึกษาคอยรับผิดแทนพิมพ์เวลาพิมพ์ทำงานพลาด
บ้านเราอยู่ใกล้กันไปกลับด้วยกันเสมอก็เลยทำให้พิมพ์กับพี่เขาสนิทกันอย่างรวดเร็ว
ในช่วงนั้นเราคุยกันทุกเรื่องทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องงานจากที่พิมพ์ชื่นชมพี่เขากลายเป็นชอบและพอรู้ตัวอีกทีก็หลงรักพี่เขาไปแล้วค่ะ
แต่เป็นได้แค่แอบรัก เพราะว่าตอนนั้นพี่เขามีแฟนอยู่แล้ว ซึ่งพิมก็ไม่คิดจะไปวุ่นวาย แค่ได้อยู่ใกล้ๆก็มีความสุขแล้วค่ะ
พิมทำงานที่แรกได้ห้าปีแล้วเราสองคนก็มีเหตุให้ออกจากงาน และจากนั้นไม่นานก็ได้รู้ว่าพี่เขาเลิกกับแฟนละซึ่งหลังจากที่เขาแยกย้ายกันไปเราก็ยังได้ติดต่ออัปเดตชีวิตของกันและกันเสมอนะคะ
ในช่วงนั้นพิมมีคนเข้ามาคุยอยู่เรื่อยๆและพิมก็เลือกที่จะปรึกษาพี่เขาในเรื่องของคนที่เข้ามาคุยพี่เขาก็ไม่ได้ห้ามนะคะแต่แค่คอยเตือนและมักหาข้อเสียของคนที่พิมพ์คุยอยู่มาพูดให้พิมพ์คิดเสมอ
บางครั้งคำพูดของพี่เขาก็เหมือนห่วงพิมพ์นะคะ มันทำให้พิมพ์คิดเข้าข้างตัวเองบ่อยครั้ง ว่าเอ๊ะ พี่เขามีใจกับเราหรือเปล่า พิมพ์โบกมือลาคนเหล่านั้นทั้งหมด และหลงรักพี่เขาต่อไปเช่นเดิม
ถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่ได้ทำงานด้วยกัน แต่พี่เขาก็จะมารับมาส่งพิมพ์ ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด พาไปทานข้าว พาไปเจอเพื่อน พาไปซื้อของ วันวาเลนไทน์ก็มีดอกไม้มาให้ กลางคืนก็คุยไลน์กันก่อนนอน และบอกฝันดีกันแทบทุกคืน เออเนาะ จะไม่ให้คิดมากได้ยังไงอะคะ เพราะบางทีมันก็ยากจะไม่คิดนะคะน้องพิมพ์ ซึ่งเราเองไม่เคยพูดคุย

ก ก็เลยเก็บความอึดอัดนี้ไว้และปล่อยให้ความสัมพันธ์ของเราคลุมเครือกันแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ค่ะมีคนเข้ามาจีบพิมพ์เราเจอกันจากการแนะนำของเพื่อนเขาจีบพิมพ์อย่างชัดเจนโทรหาสม่ำเสมอออกตัวกับทุกคนว่าชอบพิมพ์และกำลังจีบพิมพ์อยู่พิมพ์ก็บอกเขานะคะว่าพิมพ์คิดกับเขาแค่เพื่อนเพราะว่าพิมพ์ยังไม่เปิดใจให้กับใครทั้งๆที่พิมพ์ยังรักคนอื่น
แต่เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรจะรอจนกว่าพิมจะยอมเปิดใจ เอาจริงๆพิมก็รู้สึกดีกับเขานะคะและก็ดีใจที่มีคนที่เข้ามาอย่างชัดเจนแต่ความรู้สึกพิมตอนนี้เนี่ยยังคงรักพี่คนนั้นอยู่
พิมพ์ควรทำยังไงดีคะพี่อ้อยคะ คนที่พิมพ์รักเขาดันไม่ชัดเจน คนที่เขาชัดเจน พิมพ์ก็ยังไม่กล้ารัก
รบกวนพี่อ้อยให้คำแนะนำกับพิมพ์ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะยินดีค่ะน้องคะ แค่จะบอกว่าน้องพิมพ์อย่าดึงทุกเรื่องมารวมกัน คิดทีละคนตัดสินใจทีละคน
คนใหม่ที่มา คือต่อให้เขามีใจอะแต่เขาอาจจะยังไม่ใช่ในใจของน้องหรือเปล่า ก็ยังไม่เห็นต้องเริ่มคบกันไปอะนะคะ ให้เสียใจกันเปล่าๆนะ
คนทุกคนนะคะอยากมีพื้นที่ของตัวเองทั้งนั้นไม่มีใครหรอกอยากเป็นคนคั่นเวลาหรือแม้แต่คนที่เราเชื่อว่าถ้ามีเขาอย่างน้อยคนเก่าจะได้ค่อยๆเลือนหายไป
บางทีนะคะน้องพิมพ์มันอาจจะได้ผลตรงข้ามก็ได้นะยิ่งไปเจอคนใหม่ที่ไม่ใช่ ใจจะยิ่งโหยหาคนเก่าหนักขึ้นไปอีกไม่รักคือไม่รักค่ะถ้าจะเลือกใครอย่าเลือกเพียงเพราะว่าเอ้ยเขาคนนี้ชัดเจนเหตุผลในการเลือกมันเบาไปอะค่ะ
เคยมีคนส่งคำถามเข้ามาหาพี่อ้อยนะคะเขารอแฟนขอแต่งงานมานานมากแปดปีเก้าปีไม่ยอมแต่งงานสักที ในที่สุดแล้วมีคนใหม่เข้ามา
คบกันสามเดือนขอแต่งงานเลยปรากฏน้องเลือกแต่งงานไปกับคนใหม่ ที่สุดแล้วพังค่ะเรียนรู้กันน้อยไปเพราะฉะนั้นแค่เอามาเป็นบทเรียนว่าคนที่ชัดเจนความรักที่ชัดๆก็ไม่ได้แปลว่าเราจะรักเขาเสมอไปนะไม่เห็นต้องรีบดึงใครเข้ามาในชีวิตค่ะเพื่อแหมเดี๋ยวมันจะไปเพิ่มสถิติอกหักให้ตัวเองนั่นแหละคนที่น้องรอเข้ามาเป็น

ที่จะไม่ให้ใครต่อใครมาแย่งคนที่เรารักไป อยากมีตัวตนในสายตาของกันและกันไม่ใช่คบไปวันๆมีเธอก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรอยากเจอก็มาอยากลาก็ไปไม่ต้องรับผิดชอบความรู้สึกซึ่งกันและกันแบบนี้ เวลาเรามีใจกับใครอะนะคะเขาหยอดหนึ่งอะเราก็ซึ้งไปเป็นร้อยๆแล้วน้องพิมพ์คอยนับความพิเศษที่เขาทำให้ หรือจริงๆมันอาจจะเป็นแค่ความใส่ใจธรรมดาธรรมดา บางคนดูยากจริงๆค่ะยุคนี้ ว่าตกลงมีใจหรือแค่อัธยา
สิ่งที่น้องพิมพ์เล่าพี่เข้าใจนะคะ เวลารักใครเราก็พร้อมจะให้โอกาส และก็ให้ความหวังตัวเองไปเรื่อยๆ ยังไม่ชัดเจนว่าอยู่ในใจไหม แค่อยู่ใกล้ๆก็ยังดีอะ บางคนคิดแบบนี้เลยนะ เฮ้ย แค่นี้ก็เอาวะ บางคนคิดแค่นี้จริงๆ แต่บังเอิญว่ามาสิบปีแล้วอะน้อง ถ้าใช่เขาคงต้องเคลื่อนตัว ปรับเปลี่ยนความสัมพันธ์บ้าง และที่ส

คำตอบคืออะไร แต่แค่ยังไม่กล้ายอมรับความจริง บางทีนะ การอยู่กับความรู้สึกสงสัยว่าตกลงเราเป็นอะไรกัน อาจจะทุกข์น้อยกว่าการบอกตัวเองว่า ฉันไม่ต้องรออีกต่อไป คือถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย น้องพิมพ์ก็ต้องยอมเสียเวลาชีวิตไปเรื่อยๆนะ สิบปี สิบห้าปี ยี่สิบปี แล้วถึงวันนั้นน้องค่อยมาบอกว่าดูสิพี่ยังคลุมเครืออยู่เลย มันยิ่งชัดขึ้นเรื่อยๆค่ะ
หนูไม่มีแฟนตลอดชีวิตจริงๆนะ ฟังดูเหมือนทีเล่นทีจริงอะค่ะ
แต่ทั้งหมดทีเล่นแต่เอาจริงนะ
หรือแม้แต่พี่ถ้าเราอยู่ใกล้กันแบบนี้เนี่ย
เกิดมีใครจะมาจีบหนูเขาจะกล้าเหรอ
เขาก็เข้าใจผิดหมดแล้วดิว่าพี่เป็นแฟนหนูอะ

หยอดไปค่ะแล้วดูปฏิกิริยาของเขาเอา

คราวนี้ถามตรงๆซื่อๆเลย
พี่คะ ตกลงเราเป็นแค่พี่น้อง หรือมากกว่านั้นคะพี่
คำตอบที่ได้น้องจะได้เอามาประกอบการตัดสินใจ
ว่าน้องจะเอายังไงต่อไปในชีวิตกับคนคนนี้ดี
คนใดก็ตามที่เรายังไม่ได้มามักจะดูสูงค่าเกินจริงค่ะน้องคะ
พอยังไม่ได้เป็นแฟนเนี่ยโอ้โหเขาดูล้ำค่ามาก
เผลอๆนะพอได้มาเราอาจจะเรียนรู้ก็ได้ค่ะว่า
เออเราไม่คลิกกันจริงๆด้วย
แค่ไม่อยากให้น้องทิ้งวันเวลาที่ไร้ค่าไปเรื่อยอะค่ะ
ชีวิตคนเรานะน้องพิมมันไม่สั้นไม่ยาว
อย่าเสียเวลากับสิ่งที่ไม่รู้ว่ามันมีอยู่จริงไหม
กับความรักในใจของพี่คนนั้นเนี่ย

แต่สุดแท้แต่น้องในการตัดสินใจ
อย่างน้อยคงเป็นวิธีคิดให้กับใครๆค่ะ
ถ้ามีใจ ทำไมปล่อยให้คอยนานขนาดนี้เนี่ย
หรือทั้งหมดที่มีเรารู้สึกดีอยู่ฝ่ายเดียว
ลองคิดดีๆถามใจตัวเองดีๆค่ะ
ต่อให้ไม่มีเขาหัวใจเรายังมีค่านะ
และอย่าคิดว่าถ้าการที่เขาไม่เลือกเรา

คุณค่ายังอยู่ที่เราอย่างครบถ้วน
เพียงแต่วันนี้มันแปลกตรงไหน
ที่เราซื่อสัตว์กับความรู้สึกตัวเอง
และเป็นคนเคลื่อนตัวในความสัมพันธ์นี้
เผลอเราอาจจะแมนกว่าเขาก็ได้นะคะ
ที่เขามาเล่นกับความรู้สึกของเราไปเรื่อย
แต่ไม่รับผิดชอบความรู้สึกของเราเลยนะคะ
คิดว่าน่าจะเป็นคำตอบให้กับหลายคน
รอความชัดเจนจากคนบางคน
หรือบางทีเข้าไปใกล้กว่านี้เขาไม่ให้

ทั้งที่เขาชัดเจนมาตั้งนานแล้วว่า
ทั้งหมดเราเป็นได้แค่นี้จริงนะคะ

หวังว่าใครก็ตามทีที่กำลังอยู่ในความรักคลุมเคลือคลุมเคลือ

เพราะเราก็มีสิทธิ์เลือกเช่นเดียวกัน
มีคำถามส่งคำถามเข้ามาได้นะคะ

How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร